คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีเอาให้ใจมันได้จันโลงกันบ้างเนี่ยนะคะ
ไม่แน่นะคะมาฟังข่าวนี้แล้วอาจจะไปเจอตัวเลขเขาก็ได้นะ
อย่าหาว่าไม่เตือนนะคะอย่าหาว่าไม่บอก
ดูดีดูดีจุดแรกพาไปดูที่นี่ก่อนเลยค่ะ
กว้านพยาวที่จังหวัดพยาวนะคะนี่ค่ะ
มีพิธีบวงสวงพ่อขุนงำเมืองจัดขึ้นที่ลาน
หน้าอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองเมื่อวานนี้
มีขบวนแห่เครื่องสักการะมีการฟ้อนบวงสวง
ทีนี้จากนั้นก็มีพิธีพิธีกรรมฟ้อนผีมดผีเมงหรือชุมนุมผี
เป็นการร่ายรำถวายอดีตกษัตริย์ที่เคยเป็นเจ้าผู้ปกครองเมือง
ซึ่งจะมีบรรดาร่างทรงในทางภาคเหนือมาร่วมพิธีกันคึกคักเลยทีเดียว
แต่งชุดกายแต่งกายชุดกษัตริย์โบราณสวมเสื้อผ้าสีฉุดฉาด
เครื่องประดับสวยงามพร้อมกับเต้นรำด้วยท่าทาง
ตามจังหวะเสียงดนตรีวงปีภาษล้านนาแบบนี้
นักท่องเที่ยวก็แห่ไปดูกันเยอะนะคะ
ทั้งไทยทั้งเทศให้ความสนใจ
เพราะถือว่าเป็นพิธีที่หาดูยากมีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
อ่ามันได้มาละหนึ่ง ปีละหนึ่งครั้ง ค่ะ อ่า ปีละหนึ่งครั้ง

ส่วนที่พยาวจากพยาวมาที่นครราชศรีมาค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีเท้าสุระนารี
เมื่อวานนี้มีงานนะคะเป็นการประกอบพิธีบวงสวง
ดวงทิพย์วิญญาณเท้าสุระนารีหรือย่าโม
คนที่ไปร่วมงานก็เป็นตัวแทนภาครัฐภาคเอกชนมีชาวบ้านค่ะ
จัดขึ้นเนื่องในงานฉลองวันแห่งชัยชนะเท้าสุระนารี
และถือว่าเป็นการเริ่มต้นงานประจำปีของเมืองโคราชเขาด้วยนะคะ
งานประจำปีชื่อว่าบัวไหมบัวใหญ่
มีการถวายเครื่องสักการะการวางพวงมาลาการรำบวงสวง
การถวายผ้าสบายเปลี่ยนเครื่องทรงใหม่ด้วย
งานฉลองครั้งนี้จัดขึ้นค่ะเทิดทูนเท้าสุรนารีวีรสตรีไทย
และปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นหลังตระหนักถึงวิรกรรมอันกล้าหาญเสียสละ
และมีความรักชาติต่อไปค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะไปอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชม
ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกลุ่มชาวบ้านบ้านดงเรืองตำบลหนองเม็ก
ซึ่งแล้วก็มีหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ
ร่วมจัดพิธีบวงสวงใหญ่เจ้าพ่อหนานอินแปง
โดยมีการรำบวงสวงพร้อมกับจุดประทัดถวายเจ้าพ่อด้วยค่ะ
โอกาสนี้ชาวบ้านก็มาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วไปไหว้ค่ะ
ขอพรขอโชคขอลาบ
ก่อนที่จะส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์อย่างคึกคัก
มีชาวบ้านบอกว่าอู้เห็นน้ำตาเทียน
คล้ายรูปร่างพญานาคพร้อมกับตีเป็นเลขด้วย
นั่นน่ะนั่นน่ะดูเอาเองค่ะนั่นแหละอู้อู้อู้
มันขยึกขยือชอบกล แล้วมีการจุดประทัดนะคุณ
มีผ้าสีแดงด้วยนะคะแล้วหางเลขประทัดมีไหมล่ะ
มีไหมล่ะ มีให้ดูไหม ดูดูให้ดี มีให้ดูไหม เออ
ไม่มีเอาอย่ามาโทษดิฉันนะทีมงานบอกไม่มีค่ะ
ปิดท้ายค่ะ ปิดท้ายปิดท้ายที่ศาลาหลวงพ่อผอม
พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกที่อ่างทองค่ะ
จุดนี้เขามีชาวบ้านไปไหว้ขอพร
หลวงพ่อผอมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนื้อทองสำริด
ปางทรมานกายอายุกว่าร้อยปีแล้ว
ซึ่งนายประทีบแก้วมณีกำนันตำบลสายทองเล่าว่า
เล่าบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเคารพสัทธาหลวงพ่อผอมเป็นอย่างมาก
เพราะเมื่อมาขอพรแล้วก็จะได้โชคได้ลาบประสบความสำเร็จดังที่ขอ
ก่อนหน้านี้ปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่อผอมเคยถูกขโมยไปจากศาลา
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเครียดเลยนะออกช่วยกันตามหา
กระทั่งไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เกิดปฏิหารค่ะ
ชาวบ้านพบแผ่นทองคำเปลวที่ปิดองค์หลวงพ่อผอม
ปลิวออกมาติดตัวชาวบ้านก็เลยพากันเดินตามหาที่มาของทองคำเปลวนี้
ที่สุดแล้วก็ไปพบบ่อน้ำพองมลงไปหาค่ะ
เอ้าหลวงพ่อผอมลงไปอยู่ในบ่อน้ำใครมาซ่อนเอาไว้
ก็เลยถูกอันเชิญจากบ่อน้ำนี่แหละค่ะมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองต่อไปค่ะ